สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ

วันนี้คุยกับอาจารย์และคุยกับคุณผู้ชมเนี่ย
ให้อาจารย์ไขปัญหามีเรื่องคาใจครับอาจารย์เรื่องเช็คเด้ง

ในช่วงเศรษฐกิจซบเซาเนี่ยจะเจอคดีแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับ
คุณผู้ชมครับทราบไหมครับว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูตัวเลขสถิติในปี สองพันห้าร้อย
คดีเช็คเด้งที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่คือตัวเลขเม็ดเงินนะครับ
มูลค่าเม็ดเงินที่ภาครัฐต้องเข้าไปจัดการดูแล
เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเกี่ยวกับคดีเช็คเด้ง

แล้วเงินนี้ก็เป็นเงินเห็นอาจารย์บอกว่าเป็นเงินของภาษีประชาชนด้วยใช่ไหมฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องใหญ่นะครับว่า
บางคนตั้งข้อสังเกตว่าคดีนี้เป็นคดีระหว่างบุคคลเป็นการฟ้องร้อง
แล้วทำไมต้องเอาเงินภาษีของประชาชนเข้าไปเกี่ยวข้อง

แต่ว่าช่วงแรกนี้ครับถามอาจารย์แบบนี้ก่อนว่า
อาจารย์ครับถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย

คดีเช็คเด้งมันเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ครับก่อนอื่นนะครับดูก่อนนะครับว่าในระบบเศรษฐกิจของไทยนะครับ
แต่ละปีจะมีเช็คหมุนเวียนประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ล้านฉบับนะครับ
มากบ้างน้อยบ้างตามภาวะเศรษฐกิจนะครับ
และที่สำคัญนะครับในจำนวนนี้นะครับ
มีส่วนหนึ่งครับที่เป็นเช็คเด้งครับ
โดยเช็คเด้งในระบบเศรษฐกิจไทยนะครับ
แต่ละปีนะครับเฉลี่ยประมาณ เจ็ดแสนถึงแปดแสน ฉบับครับ

แต่ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับเป็นการที่สร้างต้นทุน
ต่อระบบเศรษฐกิจมหาศาลอย่างที่เราคุยกันครับ
คำถามสำคัญในวันนี้ก็คือว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
จุดที่คดีเช็คเด้งซึ่งเป็นคดีที่มีการฟ้องร้องกันระหว่างบุคคล

ทำไมต้องเอาเงินภาษีของประชาชนคนทั่วไปเนี่ย
เข้าไปจัดการดูแลด้วยแหละครับอาจารย์ครับ

บอกไว้ว่าถ้าเช็คเด้งนะครับจะมีความผิดทางอาญา
พอเป็นเรื่องอาญาปุ๊บรัฐก็ต้องเข้ามาเกี่ยวนะครับ

ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ
เราจะเห็นว่ามีเช็คเด้งที่เป็นคดีขึ้นศาลนะครับ ครับ
ประมาณ หนึ่งหมื่น คดีทำให้เสียงบไป แปดร้อย ล้านบาท

ตัวเลขนี้ไม่น้อยนะครับมูลค่าเกือบแปดร้อยล้านบาท
คำถามตามมาก็คือว่าแล้วคุ้มค่าขนาดไหน

ในการเข้าไปจัดการดูแลกระบวนการยุติธรรมเกี่ยวกับคดีนี้
กับเรื่องที่เจ้าทุกข์เข้าไปฟ้องร้อง

เพราะการที่เอาเช็คเด้งไปเป็นคดีอาญานะครับ
มีผลทำให้ตำรวจอัยการศาลนะครับ
กลายเป็นพนักงานทวงหนี้ให้กับเอกชน

แล้วเอกชนนะครับได้เงินคืนมาแค่ไหนครับ
คำตอบก็คือไม่ได้คืนมามากมายนะครับ
ได้เพียงประมาณ หกสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหน้าเช็ค
หลังจากใช้เวลาแต่ละคดีประมาณ สอง ปีครับ
ครับ ดังนั้นเมื่อเกิดแบบนี้ขึ้นมา
เราต้องมานั่งทบทวนหาแนวทางแล้วนะครับอาจารย์

เพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้ลดน้อยลง

และเป็นการเซฟเงินภาษีของประชาชนด้วย
ครับข้อเสนอที่สำคัญนะครับอย่างแรกเลยนะครับ
ต้องยกเลิกว่าเช็คเด้งเป็นคดีอาญา นะครับครับ
ยกเว้นเป็นกรณีที่มีการฉ้อโกงนะครับ

เพราะเป็นเรื่องความสงบเรียบร้อยนะครับ
แต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อจะทำให้เช็คยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ
ก็คือการทำมาตรการอื่นมาใช้ เช่นมาตรการด้านธนาคาร
ซึ่งใช้ได้ผลดีในประเทศฝรั่งเศสครับ
ประเทศไทยควรจะยกเลิกโทษอาญาเช็ค

นี่คือบางส่วนของข้อเสนอนะครับคุณผู้ชม
ให้คุณผู้ชมนั้นได้ลองติดตามแล้วก็คิดวิเคราะห์ไปพร้อมกัน
นี่คือทั้งหมดครับของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ
เราทุกคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้า